จะไปติดตามบรรยากาศการเคลื่อนสรีระสังขาร
เจ้าประกุลสมเด็จพระวรรณรัฐนะครับ
กลับไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร
มีคณะสงฆ์ศิษยานุสิตและประชาชน
ถวายน้ำสงฆ์ร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากครับ
ช่วงเช้าวันนี้มีการเคลื่อนสรีระสังขาร
เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัฐ

ซึ่งมรณภาพด้วยโรคมะเร็งถุงน้ำดี
เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
สิริอายุ แปดสิบห้า ปีพรรษาที่ หกสิบห้า
เคลื่อนจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทย
ไปตามเส้นทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
เพื่ออัญเชิญไปยังอาคารร้อยปี
สมเด็จพระยานสังวรวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ตลอดสองข้างทางมีพระเถระ
พระลูกวัดบวรนิเวศวิหาร

และประชาชนที่มีจิตศรัทธาใส่ชุดสีดำและสีขาว
ไปยืนเรียงแถวพนมมือรอ
ยังสถานที่จัดบำเพ็ญกุศล
เมื่อรถขบวนสรีระสังขารเคลื่อนผ่าน
บางคนก็ก้มกราบลงกับพื้น
บางคนน้ำตาไหลด้วยความอาลัยต่อการสูญเสียครั้งนี้
วัดบวรนิเวศวิหารได้อัญเชิญสรีระสังขาร
สมเด็จพระวรรณรัฐไปยังห้องบำเพ็ญกุศล
ซึ่งประดับโกรธมนตบสุพรรณบัตร
พัดยศประจำตำแหน่งสมเด็จพระราชาคณะ
และพัดรองที่ระลึกพระราชพิธี โดยมีพระภิกษุและสามเณรถวายสงน้ำศพเป็นจำนวนมาก ส่วนประชาชนทั่วไป
และคณะศิษยานุสิตถวายน้ำสงศพ
ได้ที่อาคารสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย
โดยมีการคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
จะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานน้ำหลวงสงศพ
ด้วยพระองค์เองโดยพระกรุณาโปรดเกล้า
ขออภัยนะครับโดยพระกรุณาโปรดพระราชทาน
พระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระอภิษฐรรมศพ
ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้

ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์
ในการสวดพระพิธีธรรมพระอภิษฐรรมศพ
ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับ